คุณผู้ชมคะมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เก๋งแดงคันนี้เข้ามาแรง
แล้วก็เที่ยวชนดะไปทั่วเลยเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
น่ากลัว แล้วทำไมทำแบบนี้อะ
เขาเป็นไรอะ โทรศัพท์หนูเหรอ
ไม่ต้องหนีหรอกจอดรถเลย จอดตรงตำรวจ

เขาเป็นไรอะ กล้องหน้ารถเราก็มี ไม่กลัวเขามีปืนมีอะไรไง
ก็เลี้ยวมาหาเราเลยดิ

ไปสถานีตำรวจเลย

เขาทำไมทำแบบนี้อะเขาชนด้วยเนี่ย เขาชนรถด้วยนะคะ เออนั่นสิ
เป็นเหตุการณ์ระทึกนะเจอแบบนี้เราก็กลัวยังโชคดีที่มาเจอรถของตำรวจนะ
ใช่แล้วคือเป็นอะไรอะนี่ก็คือคำถามเดียวกันนะคะหลายคนได้ดูคลิปนี้
เหมือนกับเขาอลวาดแล้วก็เที่ยวชนรถชาวบ้านไปทั่วเดือดร้อนกันหมดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กะบินบุรีปาจีนบุรีค่ะ
ตรงสี่แยกสามทหารแล้วคลิปนี้
คนเอามาโพสต์ลงโซเชียลนะเจ้าของคลิปเขาก็สงสัยว่า
ทำไมรถของเธอเนี่ยถูกรถเก๋งแดงคันนี้ไล่ตามเหมือนกับจะหาเรื่องหรือเปล่า
เพราะว่าเวลาที่รถของเธอเลี้ยวไปทางไหนนะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เก๋งแดงเกาะติดตลอดเลยอะไม่ใช่แค่ไล่บี้นะคุณผู้ชม
มีตบไฟสูงด้วยบีบแต่ไล่ด้วยเหมือนกับจะเรียกให้ลงมาเคลียร์กัน
แล้วบางจังหวะเหมือนกับจะขับมาจี้จะชนท้ายอะ
คนขับเองก็พยายามเร่งเครื่องหนีจะไปโรงพักโชคดีค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยรถตำรวจจอดติดไฟแดง
ก็เลยตรงไปหาตำรวจทีนี้ เขาก็เลยเจอโจทย์ที่ถูก
รถเก๋งสีแดงคันนี้ก่อกวนแล้วก็ขับมาชนอีกหลายคันเลย
แปลว่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตัวเองคนเดียวที่เจอ
แต่แทนที่พอจนมุมนะเก๋งแดงหยุดไหม

ใส่เกียร์ถอยไปชนรถหกล้อที่ชะลอติดไฟแดงอยู่อะ

ทีนี้ตำรวจก็เลยไล่ตามเลยค่ะ

เขาจะรีบไปเติมน้ำมันป่ะ ใช่แล้วล่ะ คุณ
เออไม่ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะสภาพนี่คือเมาแอลิ้นเปลี้ยเลยคุณสืบสกุล
ดูดีตอนขับหนีนะ นี่ตำรวจจับมาแล้วฮะ
อันนี้จับมาแล้วยึดรถมากลับมาตรวจสอบที่โรงพักนะคะ
เก๋งแดงคันนี้หกกไก่สศ๑
สภาพเนี่ยแหมมีรอยชนรอบคันเลย
ก็ไปชนคนอื่นเขาไป ชนคันอื่น เขาซะหลายคันเลยถูกต้องดูสิ

และที่สำคัญคุณต้นเหตุของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหม
เปิดในรถดูค่ะไปเจอขวดเหล้า
เกลี้ยงแล้วค่ะตกอยู่ในรถเนี่ยขวดนึง
แล้วมีแก้วพลาสติกที่ยังมีเหล้าอยู่เนี่ยอยู่อีกนิดหน่อยนะ
วางอยู่ที่เบาะรถนี่แหละเป็นต้นเหตุเมาไง
คนขับเนี่ยคือนายธนกรมูนาอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบปากคำบนโรงพัก
แต่แหมกว่าจะเอาตัวขึ้นไปสอบปากคำได้
เหนื่อยค่ะ

เขาขัดขืนตลอดเวลาไม่ให้ตรวจค้นแล้วก็โวยวาย
คุณตำรวจจะทำอะไรผมจะทำร้ายผมเหรอแบบนี้

แล้วทีนี้ตำรวจก็เลยถามว่าเดี๋ยวนะนี่เมามาเมามาป่ะเนี่ย

เมาครับ อ๋อยอมรับยอมรับว่าผมเมา
ใช่พอไปเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยวัดได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แหมเมาหนักเลยนะนี่ตอนที่ตรวจวัดออกมานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาค่ะขับรถขณะเมาสุรา
แล้วก็เอาตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ร้อยเก้าสิบสามเมาเสร็จแล้วก็เที่ยวขับชนชาวบ้านเขาเนี่ย